ไม่ อันนี้คือท่าอะไรอะ

หลานครับผมหลานคนเล็กครับ
ไปฮะ ตอนนี้คือเวลาของเขา

ไม่รู้สวัสดีพวกพี่เขาไง

น้อง เล่นอะไรอะ เฮ้ยมีลูกคอด้วย
ลูกชอบการที่ดูอีก
หรอก

ลูกมีอะไรอะลูกไม่เรียกแม่เว้ย

นั่งคุยอย่างนี้เลยบอกว่า ต่อไปอะถ้าเลสเรียกพ่อขึ้นมาก่อนแม่
ออกจากบ้านไปทั้งคู่เลย อืม นี่เราสองคนก็เลยต้องไปแอบคุยกันว่าเอ๊
วันหลังอะจะอยากจะเรียกพ่อใช่ไหม เรียกแม่ก่อนนะ แม่พ่อ
แล้วเดี๋ยวพ่อไปหาเดี๋ยวพ่อจัดการให้มีอะไรบอกมา
แต่เรียกแม่ก่อน แล้วเลสก็ทำนะแม่ พ่อ อุ้ย Paper Shoot
ต้องเรียกแม่ก่อนแล้วก็เรียกพ่อแล้วเดี๋ยวพ่อไปจัดการ ให้ ให้เรียกแต่ให้เรียกไม่ ได้เลยฉันแบบรับไม่ได้
แม่ก่อน เอ้ย เออแบบ เขาไม่ได้รับเล็กคนเดียวนะ น้ำเลย บางวันอะ เขา รับหลานแม่แพทอีกสามคนอะ มันก็เลย อืมไปรับนิรินพอสเล น่า
เป็นอะไรที่ซื้อใจกันอยู่เหมือนกันแม่ เป็นแฟนนะครับ หรือจะให้เรียกว่าเป็นเป็น
แล้วก็จะขอแต่งงาน เฮ้ยอย่าพูด แล้วเธอก็จะเอาตุ๊กตาหมี